คนร้ายทำทีมาขอซื้อทองนะครับเป็นสร้อยคอทองคำบอกจะเอาไปแต่งงาน
พอเขาเผลอหยิบทองไปเลยครับสามเส้นหกบาท
สามเส้นหกบาท
จะออกไม่ได้อยู่แล้วเชียวคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
จังหวะที่คว้าทองแล้วจะวิ่งประตูปิดฮะประตูอัตโนมัติครับ
ค่ะแต่พี่ผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในห้องด้านหลังไม่ทันนะครับ
ก็เลยคนร้ายใช้ปืนมาขู่บอกให้เปิดเปิดเปิด
เปิดประตูอัตโนมัติแล้วก็ออกไปได้ในที่สุด
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองห้างสุวรรณวิเศษครับ
เลขที่ สองสี่สี่ทับห้า ถนนสุคนธวิทย์ตำบลตลาดกระทุ่มแบน
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับเหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักหกบาทไป
แล้วก็ชักปืนขู่พนักงานร้านทองให้เปิดประตูอัตโน
หลังเกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็สพกระทุ่มแบนนะครับ
ก็เข้าตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวมพยาหลักฐานลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็สอบสวนพยานที่อยู่ในร้านนะครับโดยให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้เห็นคนร้ายเนี่ยตัวเล็กนะสวมเสื้อสีเทาแขนยาว
กางเกงยีนขายาวนะครับสวมแว่นตาผมหยิกหน่อยนี่ฮะ
ผมหยิกหน่อยทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำจากพนักงานร้านบอก
ขอดูเส้นละสองบาทสามเส้นโอ้โหก็เกือบสองแสนบาทนะคุณผู้ชมนะ
โดยบอกพนักงานเราบอกว่าผมจะเอาไปแต่งงานนะครับ
ซึ่งคนร้ายก็ชี้ให้พนักงานหยิบเส้นที่ต้องการมาให้ดูหลายเส้นเลย
จากนั้นคนร้ายก็คว้าสร้อยคอทองคำสามเส้นที่วางไว้
แล้วพยายามจะไปเปิดประตูร้านหนีนะครับแต่ประตูกระจกมันล็อกน่ะ
พนักงานนะครับก็ถูกปืนขู่จนกระทั่งย่องยอมเปิดในที่สุด
เขาก็ออกจากร้านไปเอาล่าสุดคุณผู้ชมบ่ายสองที่ผ่านมาครับ
สารจังหวัดสมุทรสาครอนุมัติหมายจับแล้ว
ผู้ก่อเหตุรู้ชื่อแล้วนามสกุลแล้ว นายธนกฤษกุยสาครครับคนนี้ฮะ
อายุยี่สิบสี่ปีเขาหาอะไรบ้างอะ ชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีปืน
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไม่ได้ความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
และใช้ปืนข่มขู่ผู้อื่นทำให้ตกใจกลัวครับ
ส่วนสาเหตุนะครับคาดว่านะข้อมูลบอกว่า
ต้องการหาเงินไปให้ผู้หญิงคนสนิทที่ต่างจังหวัด
เพื่อใช้ในการคลอดลูกครับ